รุ่นผมเนี่ยนะตั้งแต่ฟังวิทยุ

พอมาทีวีรู้จักรายการ

ยุคนี้มันต้องคนอวดผี
แต่คนอวดผีเนี่ยดราม่าหนักเลย
เพราะไปเชิญคุณแอนนาคุณฮิปโปแล้วบอกว่ายังไงรู้ไหม
บอกจะเชิญดวงวิญญาณคุณแตงโมมาร่วมรายการ
โอ้โหเท่านั้นแหละ

ทัวร์ลงสิครับที่จอดไม่รู้พอหรือเปล่า
นี่ฮะโปรโมทเลยบอกพุธนี้คนอวดผีปีเสือ
จะย้อนลอยโศกนาฏกรรมที่สะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศ
กับเพื่อนแท้จนวันตายแอนนาและฮิปโป
ครั้งแรกของการเชิญดวงวิญญาณคุณแตงโม
มาสื่อสารกลางรายการและมีเสียงปริศนา
โมจะไม่ไปไหนจนกว่าแล้วคลิปก็ตัดไป
นี่เป็นภาพบางช่วงบางตอนของการโปรโมทรายการนี้
แต่คุณผู้ชมหาคลิปดูไม่เจอแล้วนะครับโปรโมทตัวนี้
ลบแล้ว เขาลบแล้ว ปลิวแล้ว อ้าวปลิวไปแล้ว
เพราะว่ารถทัวร์จอดหลายคันเหลือเกินดอม นะฮะ ครับ
เรื่องนี้กลายเป็นกระแสวิภาควิจารณ์อย่างมาก
ในโซเชียลมีเดียนะครับชาวเน็ตบางส่วนก็อยากดู
บางส่วนก็ตำหนิคุณแอนนาคุณฮิปโปบอก
เฮ้ยคุณเป็นเพื่อนสนิทคุณตังโมมาทำอย่างนี้ได้ไง
บางส่วนก็ตำหนิรายการที่ประกาศเชิญวิญญาณของคุณตังโมมาสื่อสาร
เพราะเป็นการเหมือนกับเกาะกระแสหากินกับคนตายนะ
ขณะที่บางส่วนก็สอบถามขออนุญาตแม่ยัง

เพราะคุณแม่ในอนาคตเดี๋ยวศาลก็คงสั่งให้ท่านเป็นผู้จัดการมรดก
แล้วเป็นคนดูแลชื่อเสียงคุณแตงโม

ลบโปรโมทนี้ไปแล้วครับนะฮะลบโปรโมทออกไปแล้ว
ไม่มีการยืนยันว่าจะเอามาออกอากาศอีกไหมเมื่อไหร่ยังไง
คือเรื่องนี้ผมว่าคนอยากดูนั่นแหละ

เขายังหาสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เขายังสะเทือนใจยังทำใจไม่ได้เลย
ก็เดี๋ยวเมื่อเมื่อถึงเวลาถูกเวลาผมเชื่อว่าก็คงมีมาออกแหละ อืม ค่ะ